เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคอนทรงคอนเสิร์ต

มันจะมีพรงมีเพลงสนุกสนานใช่ไหมล่ะบรรยากาศคอนเสิร์ตอะ

เพลงมาแล้วเอาตึงตึงตึงเอาเพลง
มาแล้วตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยใครเนี่ย อุ้ย เฮ้ย เออเออ ยาย เป็นไหนยาย ยาย ยายยาย มาทางนี้ยายมาทางนี้ยายมา คุยกับพวกหนูก่อน ยายเดินดีๆยาย ยายจะไปไหนล่ะ ยายจะไปไหน คะ แม่มองนี่อยู่บ่แม่ มองนี่อยู่บ่ แม่นี่แม่รู้บ่ แม่รู้บ่ มอง มองนี่บ่ เขาเจ้าว่ามาเว้าค่ะ เออ ใช่
อ๋อใช่ตรงนี้แหละค่ะรายการข่าวคู่กัดสะบัด
ข่าวค่ะยาย ยายยายจะมาเล่าข่าว บอก
เขาเจ้าสิว่าว่าเอ้ยมองนี่เราก็ย่าง
มา แม่เนาะแม่เนาะอีหลาเนาะ อ๋อ แม่น

เอาจังสันบ่ มันจะเดาได้
จะบ่คือนะเอา ไปเนี่ย เออเออ
เฮ้ยยายดาวเขาหยังเหรอ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าอีหยัง
ชื่อแบบนี้มันติดหูนะ ทำเล่นชื่อแบบนี้ติดหูนะ

เออคือคือ
ไหนก็ยายดาวมาแล้วอยากมาเล่าข่าว

เพราะว่ามือจริงมืออื่น

อันก็สั่นเบิงเลยเนาะโซโล่

อย่างนะเขาบอกว่าไปเบิ่งคอนเสิร์ต
แล้วคือช็อต feel จบจังซี่ล่ะ

ส่งท้ายกันด้วยเพลงนี้เลยจ้า เลิกแล้วค่ะ

ซ้ำมีกระจบเลยว่าเลิกเลิกแล้วค่ะ

Shocking อ๋อใหญ่วัยรุ่นด้วย
จะบอกให้ว่ายายนี่วัยรุ่นนะ

คนเต้นยังม่วนอยู่ยังม่วนอยู่จังสิ

เออมันขัดอารมณ์จริงนะยายเนอะ
ยบ่ได้เด้อันไทยหมอลำเนี่ยเล่นอันให้เบิดเพลง

แม่นเนาะ คืออยู่ไกลแท้รังเกียจยายบ่ เนาะ เอาก็
ก็ว่าย่ายนี่สิเต้นง่ายก็เลยต้องหลีกทางให้ย่ายนิดนึง

สิกมาให้คอยแน่บ้านเนี่ยก็สั่นมา ดนตรีมา จัดไป ปวดปวดหลังอยู่แต่ว่าสิเต้นอยู่เลยล่ะ เออ เต้นเต็มที่
ยาย ดูด้วย ขายายค่ะ ไหวนะยายนะ เออเอายาย ปวดอะไร เป็นไรเป็นไรเป็นไร ยาย ครับโอ้โห ปวดหลัง ปวดหลัง ไม่จริงอะ เก็บแรงไว้ ไม่จริงอะ

มีนัดคืนนี้เขามีนัด

มื้ออื่นสิมาเว้าข่าวยายดาวข่าวอีหยังเด้อ เช้า เอ
อาทิตย์ได้รายการเจ้าอีหยังก่อนเสาร์อาทิตย์

รายการคู่กัดสะบัดข่าว เสาร์อาทิตย์

ค่ะ
วันนี้ก็ยายได้มารู้จักมักจีพบปะกับประชาชนคนแล้วนะคะ
เดี๋ยวเจอกัน วันพรุ่งนี้ แน่นอนนะ คะ อืม ใช่ครับ วัน
วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะคะที่ส่งข้อความมาพูดคุยกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ